เดี๋ยวขับก็อยากไปดูที่สถานการณ์น้ำนะคะในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมมีฝนตกด่างต่อเนื่องจนกระทั่งให้ทำให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมพื้นที่ไร่นา
กว่า ห้าพัน ไร่นะคะ นี่เป็นภาพมุมสูงค่ะป่าภาพโดรน
ก็จะเห็นว่าตัวถนนริมพนังแม่น้ำชีนี่คือขาดเลยนะคะ
ทำให้น้ำชีนั้นล้นตลิ่งสูงกว่า หกสิบ เซนติเมตร
แล้วก็น้ำไหลท่วมทะลักพื้นที่การเกษตรกว่า ห้าพัน ไร่
แล้วก็ทะลักเข้าไปในพื้นที่ชุมชนด้วย คือบ้านนางามตำบลบึงงาม
ทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะชาวบ้านก็ต้องช่วยกันทำคันดิน
กั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านเยอะกว่านี้ ทีนี้ชาวบ้านนางามค่ะ
บอกว่าแม่น้ำชีตัวนี้มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
หลังจากที่มีการระบายน้ำออกจากเขื่อนลำปาวนะคะทำให้น้ำล้นตลิ่งสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
เข้าท่วมไร่นาเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรล้มตายหลายไร่เลย
เบื้องต้นเห็นบอกว่าจะมีการเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท
แต่ชาวบ้านชาวเกษตรกรก็บอกว่าคงจะไม่เพียงพอ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการปลูกข้าวต่างเนี่ย
คือสูงถึงไร่ละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะขยับลงมาหน่อยนะคะ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอ
เมืองพัทลุงต่อเนื่องหลายชั่วโมง ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนคือระบายไม่ทันนะคะ
นี่คือถนนที่สัญจรในพื้นที่เมืองนะคะ รถเล็กก็ค่อนข้างสัญจรลำบากหน่อย
รถยนต์ก็แบบโอ้โหปริ่มบริเวณล้ออยู่แบบนี้ค่ะ
เขตเมืองพัทธลุง โดยเฉพาะบริเวณถนนสายสุรินทร์นะคะ
ซอยวัดประดู่หอมก็มีน้ำท่วมบนผิวจราจรสูงถึงห้าสิบเซนติเมตร
ระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตรรถเล็กก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
แล้วก็มีบ้านเรือนชาวบ้านถูกน้ำท่วมกว่า สิบห้า ครัวเรือน
นอกจากนี้ค่ะยังมีน้ำท่วมบริเวณถนนสายหน้าวัดคูหาสวรรค์
เขตเทศบาลเมืองพัทลุงด้วย ส่วนล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวที่พัทลุง
รายงานสถานการณ์น้ำล่าสุดว่าน้ำเริ่มที่จะลดระดับลงแล้ว
แล้วก็ใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ